ก็มีการวิ่งรายการหนึ่งถือว่าเป็นรายการสำคัญนะครับคือการวิ่งสปาร์ตันนะครับซึ่งเป็นการวิ่งระดับโลกของจีนสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
เกือบ สามสิบ ประเทศทั่วโลก
และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในประเทศไทย
ตลอดเส้นทางการวิ่ง หกจุดแปด กิโลเมตร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเจอกับด่านอุปสรรคถึง ยี่สิบสาม ด่านด้วยกัน
มีตั้งแต่ปีนตะข่าย ลอดรั้วลวดหนาม ไต่เชือก หลุมโคลน และอื่นๆอีกมากมายที่มารอวัดความฟิตของนักวิ่ง
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อม เนื่องจากว่ามีบทลงโทษสำหรับนักวิ่งที่ไม่สามารถผ่านด่านต่างๆได้ด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็เริ่มบิวนักวิ่งกันตั้งแต่ออกสตาร์ท แดดร้อนขนาดไหนเหล่านักวิ่งก็สู้ตาย
ผ่านมาหลายฐานแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นฐานที่หลาย ๆ คนน่าจะรอคอย เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก เดี๋ยวเราจะได้ลงไปอยู่ในน้ำเย็น ๆ
เขาบอกว่าน้ำเนี่ยลึกประมาณ สาม เมตร ถ้าใครไม่ลงน้ำนะคะ โดนรูพี่ สามสิบ ครั้ง
สวัสดีค่ะ เฮกล้องหน่อยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มากันกี่คน
วันนี้มากัน แปด คนค่ะ

ใช่ค่ะที่เชียงใหม่มาจากเชียงใหม่เลย โอเค
ผ่านมาหลายด่านแล้วรู้สึกไงบ้างคะ ร้อนค่ะ หนักๆเลยคือร้อนร้อนครับร้อนมาก ยังไหวอยู่ไม่ เหนื่อย ไม่เหนื่อย รู้สึกดีใจมากค่ะ เหนื่อยไหม เอาใหม่เหนื่อยไหม รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะลงน้ำแล้ว

การแข่งขันนี้เคยครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
ใช่ครั้งแรกก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากที่มีการแข่งขันที่เรียกว่า

แล้วก็มาจากเชียงใหม่เพื่อมาแข่งสนามนี้เลย

เดี๋ยวเราจะลงน้ำไปพร้อมกันพร้อมไหม?

ไปลงน้ำกัน
ใครที่เบื่อการวิ่งออกกำลังกายแบบปกติ
แล้วอยากลองหาความท้าทายใหม่ให้กับตัวเอง
วิ่งวิบากสปาตันเรสก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ
เห็นว่าเตรียมเพิ่มรอบการแข่งขันในปีหน้าแล้วด้วย
แต่ว่าก่อนจะมาอย่าลืมฟิตร่างกายตัวเองมาให้พร้อมด้วยนะคะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน